คุณผู้ชมมีสมาชิกของสภาเทศบาลตำบลดอนเกาะกาของฉะเชิงเซาไปร้องตำรวจ
เขาบอกว่าเขาถูกนายกอบจแปดริ้วใช้มือบิดหูและกระชากเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ช่วยเป็นหัวคะแนนให้
เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบสี่ มีนาคมนะครับที่บริเวณหน้าหน่วยเลือกตั้งภายในรั้วของโรงเรียนบ้านปลายคลอง ยี่สิบ ไทยเจริญพรประชาสรรค์นะที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรา
ขณะที่นายปราโมทบุญมีอายุ ห้าสิบแปด ปีเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลดอนเกาะกาเดินออกมาเพื่อจะขับรถกลับบ้าน
ก็มีทางด้านของนายกเทศมนตรีตำบลดอนเกาะกาขับรถประจำตำแหน่งมาเลยครับ
จอดขวางประตูทางออกของโรงเรียนจากนั้นลงมาจากรถพร้อมด้วยนายสุธิน
ซึ่งเป็นอดีตสมาชิกสภาจังหวัดฉะเชิงเศร้าแล้วก็นายกิติเก่งการพาณิชย์นายกอบจฉะเชิงเทรา
พากันเดินเข้ามาล้อมเลยนะล้อมล่าล้อมหลัง
ต่อว่าว่าไม่ยอมไปช่วยเป็นหัวคะแนนให้ในการหาเสียงเลือกตั้ง
จากนั้นนายกิติก็เดินเข้าไปประชิดตัว
พร้อมกับใช้มือจับที่หูข้างซ้ายของนายปราโมท
แล้วก็บิดแล้วก็กระชากไปมา
แล้วพูดว่าหลังเลือกตั้งนะมึงเตรียมตัวเป็นศพเลย
จนกระทั่งมีชาวบ้านเดินผ่านไปผ่านมาก็ช่วยกัน
พานายปราโมทออกมาจากวงล้อมของกลุ่มนักการเมืองกลุ่มนี้
ที่พาไปหาคุณหมอไปตรวจร่างกายเป็นหลักฐาน
เนื่องจากว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นสร้างความหวาดกลัวให้กับนายปราโมท
ครอบครัวเป็นอย่างมากแล้วก็เข้าไปแจ้งความ
ตำรวจก็จะเร่งตรวจสอบเรียกผู้ถูกกล่าวหามาสอบสวนตามขั้นตอนต่อไป
ก็หวังว่าคุณปราโมทเองจะปลอดภัย
เพราะว่าแหมเป็นกลุ่มผู้มีอิทธิพลพอสมควร
เป็นถึงนายกอบจในพื้นที่นะครับ